เราก็แบ่งเจ้าหน้าที่เข้าไป ก็เข้าไปวันนี้ประมาณเกือบร้อยนะครับ
แล้วก็แบ่งกันไปขุดหลุมกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเข้าไปเข้าไปทำการจัดการซาก
เสร็จแล้วพอเข้าไปถึงพื้นที่เนี่ยปรากฏว่ามีมีลูกช้างนะครับ ออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับ
เราก็เลยถือโอกาสจัดการกับช้างตัวเล็กก่อนนะครับส่วนหนึ่ง
ก็เข้าไปข้างใน ส่วนหนึ่งเราก็จัดการกับช้างตัวเล็กซึ่งวันเนี้ย
เจ้าหน้าที่สามารถที่จะเอาตัวลูกเนี่ย ลงหลุมได้แล้วนะครับ
ทีนี้ตัวตัวที่ลอยออกมาเนี่ยครับเรายังยืนยันได้ไม่ชัดเจน
ว่าเป็นตำแหน่งมาจากจุดไหนอะไรอย่างนี้ครับถูกต้องไหมครับ
คือตอนนี้ผมบอกได้แค่ว่าเราทำไปแล้วสามตัว
ตัวที่สี่กับตัวที่ห้าเนี่ย จะเป็นตัวที่เราจะเข้าไปดำเนินการต่อ
แต่ไปดูระยะทางแล้วเนี่ย คิดว่าใช้เวลาแค่เดินเข้าไปตัวที่สี่ที่ห้า
น่าจะน่าจะนะครับ สามสี่ชั่วโมงนะครับ
ไปถึงจุดนั้นซึ่งตอนนี้น้ำก็ยังแรงอยู่
ในลำห้วยผมคิดว่ามันยังอันตรายแต่ก็จะประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยๆ
ส่วนตำแหน่งของตัวอื่นๆเราเช็คได้ที่ชั้นที่สองเนี่ย
มีหลุดออกมาข้างนอกหนึ่งตัวนะครับจากเดิมที่เขามีอยู่สองตัวนะครับ

นี่ก็เลยตำแหน่งก็เลยสับเปลี่ยนก็เลยทำให้ทางคุณอัศวินเนี่ยนะครับไปไปช่วย
ช่วยดูนิดนึงก็เขาอาจจะให้ข้อมูลได้
ครับผมอันนี้ถามถึงภารกิจวันพรุ่งนี้ก่อนครับ ภารกิจพรุ่งนี้

แต่ว่าจะมีการทำพิธีสองสองตัวแรกก่อนนะครับ

สองเส้นเลยนะสองเส้นเลย ลงแล้วลงแล้ว
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเอาเอา
หนึ่งสอง